คุณผู้ชมคะพวกขนมขบเคี้ยวลูกอมต่าง
ที่มันบรรจุอยู่ในของเล่นที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันในอดีต
ตอนนี้ผู้ประกอบการเขาก็ถือว่าเป็นการสร้างไอเดียใหม่
เจาะตลาดเฉพาะกลุ่มแล้วก็เพิ่มเรื่องของรายได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเราไปจุดประกายไอเดียพร้อมกัน
เกจขนมสีสันสดใสมีทั้งเยลลี่นมอัดเม็ด
ช็อกโกแลตเหลวและวิตามินซี

เหมือนของเล่นแต่ข้างในบรรจุขนม

ช่วยดึงดูดให้เด็กซื้อไปรับประทาน
และสนุกสนานไปกับของเล่นรูปทรงต่าง
แถมยังเก็บเป็นของสะสมได้อีกด้วยค่ะ

ผู้ประกอบธุรกิจผลิตขนมมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะ
มันเริ่มจากแบรนด์ลูกอมเล็กๆก่อนนะครับ
ก็เริ่มจากการขายลูกอมนะครับ
จนขยับขยายมาเรื่อยๆ มาทำพวกน้ำตาลอัดเม็ด

แล้วก็พวกช็อกโกแลตเหลว แล้วก็เยลลี่ต่อมานะครับ

แล้วก็จะเริ่มทำพวกของเล่นมากขึ้นด้วย
ขนมทุกชิ้นของแบรนด์โรเซล่ามีคอนเซปต์คือ

แต่ต้องเพิ่มคุณค่าด้านความสนุกสนานเข้าไปด้วยค่ะ
ทำให้เราสามารถเป็นเชฟทำขนม
ตกแต่งหน้าเพิ่มท็อปปิ้งที่ให้มาได้ตามใจชอบเลยค่ะ
Big ดี ไอ วาย นะคะ เป็นเซตขนมที่อยู่ในกลุ่ม ดี ไอ วาย ซึ่งเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ล่าสุดของแบรนด์ Rosella ค่ะ

เพื่อจับเทรนด์ในการทำขนมให้สามารถเป็นของเล่นได้ภายในตัวค่ะ
นอกจากจะช่วยสร้างความสนุกสนานให้กับเด็กๆแล้วนะคะ
ก็ยังเป็นการพัฒนาทักษะในการประกอบของเล่นให้กับเด็กๆอีกด้วย
โดยภายในกล่องจะมีกระดาษสำเร็จรูปลวดลายน่ารัก
สนุนราคาอยู่ที่เซตละ เก้าสิบเก้า บาท
มันจะเป็นกลุ่มที่สร้างกิจกรรมให้ครอบครัวได้ด้วยนะ
เด็กก็จะรู้สึกสนุกในการประกอบกิจกรรมต่างๆ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกว่าอะไรครับ การหยอดเยลลี่ทำทำช็อกโกแลตเหลวบีบใส่ถาดนะครับ เอาเข้าตู้เย็น
คือเด็กจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นขนมที่ที่เขาทำขึ้นมากับมือ
บริษัทชวนพัฒน์ขอสินเชื่อเพื่อทำธุรกิจจากธนาคารกรุงเทพ
มาตั้งแต่ช่วงแรกที่เริ่มประกอบธุรกิจค่ะ
และกู้เพิ่มเพื่อขยายธุรกิจมาจนถึงปัจจุบัน
พร้อมกับเข้าร่วมกิจกรรมการจัดอบรมให้ความรู้ด้านการเงินแก่พนักงานด้วยค่ะ
เราดิวกันมานานแล้วครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ คือมันเทพเนี่ยให้ความช่วยเหลือดีมาก
ตั้งแต่ช่วงน้ำท่วมก็ให้ความช่วยเหลือได้อย่างดีเลยครับ

ไม่ว่าจะเป็น วันก่อนก็เข้ามานะครับ

ให้ความรู้ต่างๆเรื่องของความรู้เรื่องของการเงินต่างๆ

แบงก์กรุงเทพได้ให้ความสนับสนุนพวกนี้ได้อย่างดีเลยครับ
วางขายตามห้างสรรพสินค้าต่างในประเทศ
แต่สำหรับตลาดที่เจ้าของธุรกิจมองว่า
มีความท้าทายเหมาะกับการขยายธุรกิจเพิ่มเติม
คือประเทศจีนและอินโดนีเซียค่ะ

การจะเข้าไปเจาะตลาดเหล่านี้ควรมีกลยุทธ์อย่างไร
ไปฟังคำแนะนำจากที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมกันค่ะ
จีนกับอินโดเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่แล้วมีความน่าสนใจมากนะครับ
เจ้าของแบรนด์ต่างๆเองเนี่ยสามารถ ลดต้นทุนการตลาดอย่างหนึ่งได้

ในเมืองไทยเองก็มีกลุ่มผู้บริโภคที่เป็นอินโดนีเซียกับจีนอยู่เยอะอยู่แล้ว

ในสินค้าของเราขนมประเภทนี้สินค้ากลุ่มนี้ที่ขายดีในเมืองไทยนะครับ

เพราะมันเป็นความใหม่หรือเปล่าเป็นเทรนด์หรือเปล่า

รวมถึงการตั้งราคาขนมแต่ละชนิดไม่เกิน ยี่สิบ บาท
เพื่อให้เด็กทุกคนสามารถซื้อมารับประทานได้ค่ะ

จึงยังคงครองใจเด็กๆและคุณพ่อคุณแม่มาถึงทุกวันนี้ค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน